คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าคดีแอมสายนายกันหน่อยนะคะ
วันนี้มีความคืบหน้าสำคัญทั้งหมด สาม ประเด็นด้วยกัน
คือการแจ้งข้อกล่าวหารองออฟอดีตสามีตำรวจของแอม
ข้อหาทำลายพยานหลักฐาน
คือประเด็นสายนายที่แอมให้การกับบิ๊กโจ๊ก

เคยเสนอสายนายแบบผงให้คุณก้อย
เพื่อเอาไปเสพแบบยาเสพติดผสมกันไป

วันนี้แอมแต่งตั้งทนายคนใหม่แล้วและเป็นทนายเพียงหนึ่งเดียวด้วยนะคะ

รองออฟเดินทางมาเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้งความในข้อหาทำลายพยานหลักฐานนะคะ

เป็นการแจ้งเพิ่มค่ะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
หลังตำรวจพบพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่ารองออฟนั้นช่วยแอมทำลายพยานหลักฐาน
เป็นข้อหาในคดีของคุณก้อยนะคะที่เกิดในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ประเด็นคุณก้อยก็คือประเด็นเรื่องของทรัพย์สินคือกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็สิ่งของทรัพย์สินส่วนตัวที่แอมเนี่ยให้การ
แต่แรกบอกว่าเอาไปทิ้งที่ถังขยะ แต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นพัสดุที่ถูกแพ็คส่งไปที่บ้านเพื่อนสนิทของแอม ครับ
ที่จังหวัดเพชรชบุรีจนมูลนิธิวินวินไปเจอแล้วก็แกะกล่องออกมาจนรู้ว่าเป็นกระเป๋าคุณก้อย
ประเด็นคือพอตรวจสอบดูแล้วอะค่ะ กระเป๋าใบนี้เนี่ย แอมอะ หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วแอมไปหา บ้านของพ่อแม่รองออฟที่ต่างจังหวัด
เอากระเป๋าเอาทรัพย์สินคุณก้อยไปด้วย แล้วก็ส่งพัสดุที่เป็นของคุณก้อยเนี้ยกลับมาให้รองออฟที่นครปฐม
แทนที่รองออฟจะส่งให้ตำรวจ รองออฟส่งไปที่อื่นก่อน แล้วก็ส่งกลับมาให้แอมที่กาญจนบุรีก่อนที่แอมจะให้น้องสะใภ้เนี่ยส่งต่อไปที่เพชรบุรีเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวรองออฟไปที่ห้องประชุมและพาไปห้องสอบสวนชั้นสามของอาคารกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะ
สื่อพยายามถามคำถามหลายคำถามมากตอบไม่ตอบลองไปดูบรรยากาศนะคะ
เรากังวลอะไรไหมพี่อ๊อฟ กังวลหรือเปล่าที่จะ

ข้อกล่าวหา การถูกแจ้งข้อหาครั้งนี้เราคิดว่า
น้องออฟไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
ถึงเมื่อวานนี้ที่บิ๊กโจ๊กพาไปคุยกับแอมที่ทันทะสถานหญิงกลาง

ถูกคุมตัวเข้าไปในห้องสอบสวนนะคะเพื่อแจ้งข้อ

บ้านเพราะว่าไม่ได้มีพฤติการหลบ

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผ
ตรนะคะหรือว่าบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าที่ออกหมายจับ
เนี่ยเพราะตำรวจพบหลักฐานว่ามีการ
พัสดุไปที่บ้านแอมแต่จากการสอบสวน
รองออฟยังปฏิเสธอยู่ส่วนน้องสะพ้
ของแอมที่เป็นคนส่งพัสดุต่อไปจนถึงบ้าน
ของเพื่อนแอมที่เพชรชบุรีเนี่ยสอบสวนแล้ว
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสอบปากคำแม่ของแอมแล้วก็ไม่เกี่ยว
ข้องเหมือนกันส่วนประเด็นที่แอมอ้าง
มีเพื่อนสนิทที่รู้กฎหมายเป็นคนแนะนำให้ส่งกล่อง
พัสดุไปที่บ้านของเพื่อนที่เพชรชบู
รีเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่ามันไม่มีพยานหลักฐาน

บุคคลนั้นไปศาลก็ไม่รับฟังค่ะ
ส่งทั้งหมดเนี่ยมันมีการวาง
แผนอยู่ นะครับโดยแอมเนี่ยเป็นคนสั่งการ
ให้ส่ง นะวันนี้เขารับสารภาพก็

แล้วนะครับแต่วันนี้เราเพิ่งแจ้งข้อกล่าวหา
ออฟเมื่อตอนบ่ายสามบ่ายสี่นี่เอง
รองออฟให้การเบื้องต้นว่ายังไง ก็ยังยังให้การ
ปฏิเสธอยู่ นะก็ก็ตามสูตรเขาอยู่แล้ว
นะครับไม่เป็นไร ประเด็นที่สองคือ

ที่แอมบอกว่าเคยเสนอสายนายแบบผงให้ก้อยเอาไปใช้ร่วมกับการเสพยาเสพติด

เรื่องนี้อาจารย์ออสรีบออกมาตอบเลยนะคะ

เอาผลการตรวจสอบสารเคมีที่ตรวจยึดได้

ซึ่งในจำนวนนี้มีสายนายปะปนอยู่จำนวนนึง
และเป็นสายนายที่สั่งซื้อมาแบบเฉพาะเจาะจง
แต่จะเชื่อมโยงกับแอมไหมเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ตำรวจและไม่ใช่หน้าที่อาจารย์ออส
แต่อาจารย์ออสบอกขอพูดประเด็นนี้ได้ไหม
ที่แอมบอกกับบิ๊กโจ๊กว่าเอาสายนายผสมสารเสพติดให้คุณก้อยอะ

อันนี้น่าจะเป็นการให้การแบบเบี่ยงประเด็นเพื่อให้ตัวแอมพ้นผิด
และเป็นการอ้างเพื่อต่อสู้คดี
อาจารย์ออสเลยมีความคิดเห็นว่าแอมอาจจะมีที่ปรึกษาที่มีความรู้อยู่ข้างนอก

เพราะตามหลักการแล้วอะค่ะสายนายไม่สามารถผสมกับยาเสพติดได้
เพราะสายนายมันคือยาพิษผสมอะไรไปก็ตายหมดนะคะ
และสายนายในคดีของแอมเนี่ยไม่สามารถนำมาเป็นสารตั้งต้นเพื่อผลิตสารเสพติดได้ด้วยซ้ำ
และดูจากแอมแล้วเนี่ยแอมไม่มีทางผลิตยาเสพติดได้เอง

ทีนี้ในคำให้การที่แอมพูดกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาบอกว่าแด้เคยใช้
เพราะว่าสายนายที่เอามาเสนอให้คุณก้อยก็เอามาจากแด้นั่นแหละ
เห็นแด้เคยใช้เอาไปใช้ร่วมกับยาเสพติด
ทีมข่าวเลยไปคุยกับเพื่อนสนิทของนายแด้นะคะ
อดีตสามีแอมที่เสียชีวิตไปเมื่อสิบสองมีนาคม
ก็มีการคุยกันในไลน์กลุ่มเพื่อนสนิทของแด้เลยสิบสองคน
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแด้ไม่ได้เล่นยา
แด้และแก๊งเพื่อนสนิทไม่มีใครเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ทุกคนงงมากว่าทำไมแอมต้องโยนความผิดให้แด้ที่ตายไปแล้ว
ถ้าแด้รู้ว่าแอมใช้สายนายเนี่ยแด้คงไม่ตายหรอก

แต่ก็ยอมรับว่าแด้ก็มีประวัติเกเรบ้างแหละชกต่อยทะเลาะวิวาท
แต่หลังจากแด้ไปอยู่กับแอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

แต่ทุกครั้งที่กลับมาบ้านก็ไม่เคยเห็นแด้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ด้านคุณส้มพี่สาวคุณก้อยนะคะ
คุณส้มก็ยืนยันว่าน้องสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกัน
ตอนนี้ไม่รู้จะพูดความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดแบบไหนดี
แค่น้องตายไปก็เจ็บช้ำใจจะแย่อยู่แล้ว
ต้องเป็นคนแบบไหนที่โยนความผิดให้คนตายแบบนี้
เขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวและเขาเกลียดเรื่องนี้มากเรื่องยาเสพติดเขาเกลียดมากค่ะอันนี้ส้มรับรองได้แล้ว คืออ่าถ้าทุกท่านอยากทราบอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมก็คือเราอยากจะให้ ทุกสื่อไปสัมภาษณ์พวกเพื่อนของน้องทุกคน อ้าวมีความเคลื่อนไหวจากคุณระพีนะคะ
เครื่องสีม่วงของคุณก้อยอีกหนึ่งเครื่องที่ยังหาไม่เจอค่ะ

ดับเบิลยู ดี ที พี ดับเบิลยู สอง เอ็น แอล ค่ะ

ยังไงรบกวนให้ติดต่อมาที่คุณระพีให้หน่อยนะคะ
มือถือเครื่องนี้ของคุณก้อยยังหาไม่เจอนะคะ

สิ้นสุดการเป็นทนายให้แอมตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมแล้ว
เพราะแอมมีการเซ็นแต่งตั้งทนายคนใหม่คือทนายชินคุบ

ก็แค่ไปให้คำปรึกษาในเรือนจำเฉย

แล้วสุดท้ายก็ออกมายืนยันกับทนายพัฒน์ว่า

แอมทำหนังสือแต่งตั้ง

ซึ่งก็คือนางสาวธนิชาเอกสุวรรณวัฒน์

สรุปแล้วก็คือทนายพัฒน์กลับมาเป็นทนายให้แอมนะคะ

เราก็เลยถามว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะแอมตอนไหนตอนนั้นถอดเขาเองนี่
แล้วตอนนี้ทำไมกลับใจอะโอ๊ยวันที่สองพฤษภาคมอะพลั้งเผลอ
หมายถึงอันนี้ถามแอมหรือถามทนายพัฒน์

ไม่รู้เหมือนกันคือทนายพัฒน์ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า
ตอนที่ทนายพัฒน์ไปถามแอมว่าทำไมถึงเปลี่ยนทนายก็บอกว่าเอ้า
ก็ตอนนั้นคนนี้เขาเดินมาแล้วเขาบอกว่าเห็นลายเซ็นมันคล้ายของทนายพัฒน์
ก็เลยนึกว่าเป็นของคนของทนายพัฒน์ก็เลยเซ็นแต่งตั้งไป
เนี่ยแอมเลยบอกว่าพลั้งเผลอแต่งตั้งทนายชินคุบให้ว่าความให้
เพราะหลงผิดคิดว่าเป็นตัวแทนของทนายพัฒน์พอมารู้ว่าเอ้าไม่ใช่หรอกเหรอ
หลงผิดไปเองเหรอ ก็เลยแก้ใหม่ยกเลิกการแต่งตั้งทนายชินคุป
แล้วก็กลับมาแต่งตั้งทนายพัฒน์ให้เป็นทนายเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งทนายชินคุป
เขาก็เล่าให้ฟังนะตอนที่เราสัมภาษณ์บอกว่ารู้จักกับแอมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเข้าไปพูดคุย
แล้วพอดีลูกความก็บอกว่าเออเนี่ยมีแอมอะแอมแอมสายนายรู้จักเนาะเขาอยากจะเหมือนขอพูดคุย

คือรู้จักกันแบบนั้นระหว่างทนายชินคุบกับแอม

เอาเป็นว่าตอนนี้ทนายว่าความให้แอมก็คือทนายพัฒน์